คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดใจเกิดขึ้นค่ะ
เป็นการทะเลาะวิวาทกันระหว่างพ่อกับลูกชาย
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันพ่อซะด้วยเมื่อคืนนี้นะคะ

คือถือมีดเป็นมีดดาบไล่ฟันพ่อ

สุดท้ายพ่อมีปืนยิงปืนใส่เข้าไป
ลูกก็ได้รับบาดเจ็บนะคะก็เจ็บหนักเลย

ก็ยืนรอตำรวจยืนรอตำรวจแบบ
ก็ตกใจเหมือนกันก็บอกว่าก็ลูกมันเกเรมากจริง
ไม่ไหวจริงนะคะเนี่ยคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้ค่ะทะเลาะกันระหว่างนายวรพลบุญรอดลูกชายอายุยี่สิบสามปี
กับนายภัยวันบุญรอดพ่อนะคะอายุหก

ในคลิปนี้นะคะจะเห็นว่าพ่อลูกทะเลาะกัน
พ่อยืนอยู่หน้าประตูห้องถือมีดดาบยาว
ลูกชายก็สองข้างมีมีดมือสองข้างถือมีดไปทั้งสองข้างเลย

แต่พ่อก็หลบเข้าไปในห้องพ่อเห็นท่าไม่ดีคว้าปืนมา
พอลูกชายเห็นพ่อมีปืนก็เอามีดเนี่ยฟันปากกระบอกปืน
พัดลมหมุนตัวเข้าไป
จนสุดท้ายพ่อแบบไม่ไหวอะพ่อก็ต้องยิงสวนไป
เนี่ยค่ะ นายวรพลถูกยิงเข้าที่หน้าอกขวาหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราช
ส่วนพ่อก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวไปที่โรงพักยึดของกลางก็คืออาวุธปืนยาวลูกกรดขนาดจุดสองส

พ่อบอกว่าทะเลาะกับลูกคนนี้มานานมากแล้วตั้งแต่ลูกอายุ
คือพ่อก็ไม่พอใจที่ลูกชายคนนี้นิสัยเกเรเอาแต่เที่ยวเตรไม่ยอมช่วยงาน
เรียนก็ไม่จบถูกไล่ออกจากโรงเรียนชอบสิ่งรถจักรยานยนต์เที่ยวเล่น
คือพฤติกรรมแต่ละอย่างพ่อบอกไม่ไหว
แต่พ่อยืนยันว่าลูกชายไม่ได้มีพฤติกรรมไปติดยาเสพติดอะไรนะ
ก่อนที่จะทะเลาะกันพ่อสอนลูก สอนลูกชายเตือนลูกชาย
เตือนแล้วลูกไม่ฟังก็เลยทะเลาะกันรุนแรง
แต่ว่าต่างคนต่างมีอาวุธในมือค่ะลูกชายถือมีดเอาไว้สองเล่ม
คือสองมือเลยอะเอามีดมาฟันพ่อก่อน
พ่อก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือพ่อก็โมโห
ก็เลยใช้ปืนยิงตอบโต้ไปจนลูกชายบาดเจ็บสาหัสนะคะ
พ่อบอกว่าหัวอกคนเป็นพ่อนะคะ
เสียใจสุดชีวิต ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำไป

มันจุกอยู่ในอกมันนานแล้ว แทนที่มันจะสำนึกนะเออทำผิดไปแล้ว
วันนี้จะกลับตัวกลับใจมันไม่อะมันถือว่ามันถูกตลอด
เนี่ยค่ะคือพ่อบอกว่าหลังจากยิงลูกชายคนนี้บาดเจ็บใช่ไหม
พ่อก็บอกลูกชายอีกคนให้เรียกรถพยาบาล
นำร่างของลูกชายที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
พ่อก็ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำไป
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุ
บ้านสายลมตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาบ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วก็เข้าไปคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยนะคะ
คนในพื้นที่ก็บอกแค่ว่าไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น
รู้จากข่าว แต่ว่าจากการสังเกต
หมู่บ้านนี้จริงแล้วเขาก็อยู่กันเงียบต่างคนต่างอยู่

นักข่าวของเราลองกดออดเรียกกดกริ่งเรียก
ก็ไม่มีใครตอบรับแต่ก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าคนในหมู่บ้านไม่ค่อยสูงสิงกันหรอก
เพื่อนบ้านเองก็ไม่รู้ว่าครอบครัวนี้เป็นอะไรยังไง
ครอบครัวนี้เพิ่งย้ายมาอยู่ด้วยไม่ค่อยคุ้นเคยกับคนในพื้นที่
วันเกิดเหตุเห็นลูกถูกยิงวิ่งกุมหน้าอกโชคเลือดมาขอความช่วยเหลือข้างบ้าน
แล้วก็พยายามบอกให้หลานของเธอออกไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่ว่าตอนนั้นน้องชายของคนที่ถูกยิงมาพอดี
ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
สาเหตุก็น่าจะมาจากว่าลูกชายของพ่อคนนี้เกเร
แม่ของเด็กเคยมาบ่นให้ฟังบ่อยถูกไล่ออกจากโรงเรียน
ทะเลาะกับพ่อประจำแต่เพื่อนบ้านก็บอกว่า
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลายมาจนถึงแบบ
โอ้โหลูกไล่ฟันพ่อจนพ่อต้องยิงสวนไปแบบนี้นะคะ
คะ ครับ
เพราะว่าเด็กคนนี้มันดื้อเห็นแม่เขาเคยเล่าให้ฟังนะ
มันดื้อไม่รู้เห็นว่าตีกันต่อสู้กันเนี่ย

ยังไงก็ไม่รู้เพราะไม่ใช่คนที่นี่
เขาเพิ่งมาอยู่มาเช่าอยู่
ซึ่งเรื่องราวทางคดีนั้นพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครราชสีมา
ก็บอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับตัวพ่อนะคะ

พนักงานสอบสวนอนุญาตให้ประกันตัว
หลังจากนี้ก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ